คุณผู้ชมคะสำหรับโรงพยาบาลที่จะรักษาผู้ป่วย

เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือโรงพยาบาลสนาม
แต่หลายคนก็รังเกียจโรงพยาบาลสนาม
เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินพูดเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะคะ
ว่าโรงพยาบาลสนามมีความสำคัญไม่น้อยกว่ายาฟาวิ ฟาวิริพาเวีย

บ้านเขาบอกว่าไม่เอาก็เลยกลายเป็นภาพแบบนี้ค่ะสำหรับโรงพยาบาลสนามนะคะ
นี่เห็นไหม ชาวบ้านออกมาประท้วงกันแบบนี้ค่ะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่าคนไทยไม่เอาโรงพยาบาลสนามนะ
มันจะทำให้การกระจายของโรคเนี่ยเพิ่มแบบทวีแบบกว่าเท่าตัวนะ
เป็นสิบเท่าตัวจากสิบเป็นร้อยเป็นพันนะคะ
เพราะอะไรมันไม่สามารถที่จะจำกัดเพื่อกำจัดโรคโควิดสิบเก้าได้ไง
ตอนนี้นะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศขณะที่ชาวบ้านในชุมชน
ชีผ้าขาวได้รวมตัวกันที่บริเวณด้านข้างโรงปูนตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
คัดค้านการทำพื้นที่ให้เป็นโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
มีการชูป้ายนะคะมีใจความบอกว่าชีผ้าขาวไม่เอาโควิดสิบเก้า
ไม่สนองความต้องการของคุณเนี่ยค่ะ
นายสนิทจุเติบหนึ่งในชาวบ้านนะคะบอกว่า
การจะมาตั้งศูนย์คัดกรองโรคโควิดหรือโรงพยาบาลสนาม
ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยแต่คิดว่ามันไม่เหมาะสมที่จะมาตั้งตรงนี้
และชาวบ้านเนี่ยอยู่ข้างใน สองพัน ถึง สามพัน คนก็ไม่มีใครรู้เรื่อง
คุณสนิทยกเหตุผลบอกว่าทางการอาจจะอ้างว่ามีระบบป้องกันที่ดี
ถ้าระบบป้องกันดีผู้ว่าก็คงไม่ติดโควิดมั้งนะคะ
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่ามีจุดที่ควรไปสร้างอย่างพื้นที่นิคม
ซึ่งมีพื้นที่ถึงเจ็ดร้อยไร่กับพื้นที่ตลาดร้างท่าจีนร้อยกว่าไร่
ไม่ควรจะมาสร้างกลางหมู่บ้านที่มีพื้นที่แค่ห้าไร่เท่านั้น
อะเดี๋ยวฟังเสียงคุณสนิทชาวบ้านหน่อยค่ะ
ในมุมชาวบ้านเราก็เข้าใจหัวอกเขานะคะ
แต่ว่าในมุมเจ้าหน้าที่เราก็เข้าใจคือถ้าเกิดว่าไม่มีโรงพยาบาลสนาม
เนี่ยก็แย่นะพอกับแย่ถ้าเกิดว่าขาดยาฟาวิพิราเวียนะคะ
คือตัวแทนสำนักงานจังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับคณะ
ก็ต้องลงพื้นที่แล้วค่ะไปเจรจาพูดคุยกับชาวบ้าน
แต่การเจรจาก็ต้องบอกว่าไม่สำเร็จ
ชาวบ้านยืนกลานค่ะไม่ยอมให้สร้างเด็ดขาด
ก็เลยต้องกลับออกไปเพื่อประชุมหาที่สร้างแห่งใหม่นะคะ
อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่มีการคัดค้านนะคะก็คือที่การคัดค้านโรงการสร้างโรงพยาบาลสนามค่ะ ครับ
ชาวบ้านคัดค้านการสร้างโรงพยาบาลสนาม แต่ก็มีคนใจดีก็คือนายวัฒนาแตงมณีนายกอบตพันท้ายนรสิงห์นะคะ
นี่ค่ะมีการมอบอาคารโกดังโรงงานสองหลังบนเนื้อที่เกือบห้าไร่ให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
อันนี้เป็นของเอกชนนะ หรือให้เป็นโรงศูนย์ห่วงใยคนสาคร
เพื่อนำคนที่ติดโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมากักตัวอยู่ที่นี่เป็นเวลา สิบสี่ วันหรือกว่าจะหาย
เมื่อวานนี้ทหารเขาก็เลยมีการขนเตียงนอนมาลงในพื้นที่ก็เต็มอัตราก็คือทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเตียง
พร้อมกับเครื่องนอนหมอนผ้าห่ม
ส่วนห้องสุขาห้องอาบน้ำก็ให้จัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้คงเหลือแต่การจัดพื้นที่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่
ที่จะเข้ามาดูแลผู้ป่วยที่ศูนย์แห่งนี้
ที่จะสามารถรองรับผู้ป่วยได้หนึ่งร้อยสี่สิบคน
สำหรับโกดังแห่งนี้ของคุณวัฒนาแตงมณี
นายกอบตพันท้ายนรสิงห์นะคะ
คุณวัฒนาบอกว่านอกจากสองโกดังสองโกดังสองหลังนี้แล้วนะคะ
ยังเดินหน้าสร้างโรงพยาบาลสนามบนพื้นที่แปดไร่
เพื่อรองรับผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งพันเตียง
โดยใช้ทั้งเงินส่วนตัว
และเงินส่วนหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนมาจากเพื่อน
ผู้ใจบุญใจกุศลเช่นเดียวกัน
รวมถึงมูลนิธิต่างตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับหน้าดิน
แล้วก็เร่งทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ส่วนงบประมาณการก่อสร้างทั้งหมดก็อยู่ที่ห้าล้านบาท
ก็ขอให้ท่านนายกวัฒนาแข็งแรง
แต่ว่าผมมีความจริงจะพูดเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

กอล์ฟก็กลัวปุ้ยก็กลัว ทุกคนกลัว
ถ้าจะมาตั้งโรงพยาบาลสนามใกล้

แล้วไม่ให้สร้างโรงพยาบาลสนาม
ที่มีโรงพยาบาลที่มีเตียงผู้ป่วย
มันก็ต้องไปตามระบบแบบนี้ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าหมอเหนื่อยเมื่อไหร่
ถ้าหมอเหนื่อยหมอไม่ไหวหมอรักษาผู้ป่วยไม่ไหวเมื่อไหร่
แล้วก็ก็จะล็อกดาวน์
พอจะล็อกดาวน์ผมไม่ต้องเล่าต่อแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น

ผลกระทบก็เป็นลูกโซ่นะคะ
ทีนี้หลักการของการตั้งโรงพยาบาลสนาม
คือจำกัดเพื่อกำจัดจำกัดพื้นที่ก่อนค่ะ
ตีวงก่อนค่ะเพื่อให้แคบให้ตัดวงการ
การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าแล้วก็รักษาคนข้างในให้หาย
พอคนข้างในหายเขาก็ไม่ไปแพร่เชื้อไง
ก็กำจัดโรคได้ไงเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้เข้าใจหลักการ
แบบนี้พร้อมกันนะคะ ครับ